โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับเพื่อขอโทษฝ่ายหญิงที่ดีกับเขา
มาตลอดแปดเดือนที่คบกันแล้วก็ยอมรับว่า

แล้วก็มีรายงานว่าตอนนี้อาทิตย์ถึงกับไม่เป็นอันกินันนอนแล้วก็ไม่มาซ้อม
โดยหลุดจากตัวจริงของทีมเชียงรายยูเนเต็ดมากว่าหนึ่งเดือนแล้วด้วย
ถามทางสโมสรครับคุณมิติติยภัยรัฐประธานสโมสรเชียงราย
ก็เปิดเผยว่าจะเรียกอาทิตย์เข้ามาพูดคุย
เพื่อให้หยุดพฤติกรรมที่เหลวไหลแบบนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยให้ยืมเงินไปจ่ายหนี้ที่ติดค้างกับเทรนเนอร์ฟิตเน็ต
ตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แล้วก็หากมีหนี้สินที่ติดค้างกับฝ่ายหญิงอีก
โมสรก็จะรับผิดชอบให้ก่อน
แล้วก็จะหามาตรการมาจัดการกับนักเตะในสังกัดต่อไป

สมัยเล่นให้กับทางเมืองทองแล้วก็การท่าเรือ
ส่วนเรื่องของการติดการพนันฟุตบอลที่ถูกฝ่ายหญิงระบุถึงครับ
ก็มีทีมงานสืบสวนคดีล้มบอลชี้แจงว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังเฝ้าระวังในเรื่องนี้
ซึ่งกรณีของอาทิตย์ ได้รับข้อมูลมาบ้างเหมือนกัน
แต่ว่าฝ่ายหญิงอาจจะโพสต์ไปด้วยอารมณ์ส่วนตัว
ซึ่งนำไปเป็นข้อมูลอ้างอิงเป็นหลักฐานไม่ได้

แล้วก็จะส่งเรื่องนี้ไปถึงพลตรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาแน่นอน
หากว่าได้รับข้อมูลข่าวสารจริงตามที่ฝ่ายหญิงนั้นระบุครับ